วันนี้จะมีแบบหนุ่มๆ เอาช่อดอกไม้มาให้ไหมคะ?

ก็เฝ้าดูก็ได้แต่ว่าก็ตอบไม่ได้ว่าจะกี่คนนะ ชอบ แต่ว่าไม่มีนัดแนะมาก่อนใช่ไหม

ใครมาก็มาค่ะเพื่อนกันทั้งนั้น
ยังไม่มีใครแบบเป็น มาก่อนมาที่ ชอบพิเศษ

ถือว่าเป็นธุรกิจที่เท่าไหร่แล้วที่ที่ทำ
โหก็เยอะนะ

อีกสองคนเนี่ยอยากจะเปิดร้านเครื่องดื่ม แต่ว่าด้วยความที่ตรงเนี้ยมันมีเครื่องดื่มเยอะแล้ว ก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นแบบขนม ซึ่งขนมที่มีอยู่มันอร่อยมากค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองชิมกัน ก็คิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์สำหรับเด็กสยามด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รอบนี้ทุ่มทุนไปเยอะไหมคะพี่เมย์ ประมาณนึงไม่ไม่ถึงกับเยอะ
วันที่จะเจอที่คนที่แบบเคมีตรงกันอะไรเงี้ยระหว่างนี้ก็ทำงานหาเงินไปก่อนมันก็มีความสุขดีค่ะ อย่างนี้เรากลัวไหมเพราะเราเก่งมากจนแบบผู้ชายเลยไม่กล้า

แต่ก็ก็คือก็เข้ามาได้ไหม
ตอนเนี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ของเมย์เนี่ย

งานล้วนๆและอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์คือพ่อแม่เพื่อน
แล้วก็พาตัวเองไปเที่ยวในที่ต่างๆ ฉะนั้นถ้าเกิดใครจะเข้ามาตอนนี้ก็คงต้อง
มันไม่มีเวลาที่จะแบบไป คุยกับใคร
เรารู้สึกเวลาเราเป็นเงินเป็นทองมาก
มากอะค่ะ แต่ถ้าถามถึงสเปคสเปคเราสูงเกินไปไหม ไม่
นะที่ผ่านมามันก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้เน้นคนรวยหรืออะไร
เน้นคนที่แบบ ไม่ชอบเมย์รู้สึกว่าคนนี้มีเสน่ห์
คนนี้ดูแบบเออเมย์เมย์รู้สึกอยากอยากอยากคุยกับเขา
อยากรู้จักเขาก็เป็นอย่างนั้นมากกว่า
เขาก็จะคอยมาแสดงความยินดีกับธุรกิจเราเรื่อยๆค่ะ
ความรักเราจะแบบไม่ค่อยไม่ค่อยสมหวัง จริงๆไม่
ไม่ใช่ไม่สมหวังอะมันตัวเองมันยังไม่พร้อมอะ
ถ้าเราจะต้องแต่งงานกับใครสักคนหนึ่งหรือเอาชีวิตไปแบบไป commit กับใคร
เราก็อยากจะได้คนที่เรารู้สึกว่าเจอทุกวันแล้วเราไม่เบื่อ
แสดงว่าพี่นี่เป็นคนที่แบบไม่เอาเองฉัน say no เองหรือเปล่า
ก็ด้วยค่ะบางทีเราเก้าคนมาชอบเรา
เราอาจจะไปชอบอีกหนึ่งคนที่เขาไม่ได้รักเราเท่าไหร่

นะคะ แสดงว่ามี moment นี้อยู่ว่าแบบไปชอบคน
มีบ้างแล้วก็คิดว่าคนนั้นเขาน่าจะรักเราแต่เขาก็เฉย
แต่เราแต่เราไม่ได้บอกเขาหรือเปล่าว่าเราชอบเขาพี่เมย์

มีก็มีจริงแต่มันเลยไปแล้วช่างมันเถอะ
เช็คดวงตอนนี้ต้องเช็คที่ฤกษ์สังหารนะคะ เออ
เพราะว่ามหากระทิงเขาแม่นมากค่ะ
เคยให้ให้ให้ชอนดูไหมเพราะว่าชอนก็ดู ไม่เอาหรอก

บ้าไม่ไปเป็นกลุ่มใครบอกไปเป็นคู่

ชิงกัดตัวเองก่อนมันเจ็บน้อยนะคะ บางวันเราก็เดินมาคุยกับฉลาม
แต่เราก็ไม่กล้าเอาขาแหย่ไปเรากลัวมันกิน
แต่เห็นเห็นคนอื่นเขามุ้งมิ้งแล้วเราแบบอารมณ์แบบไง
คือมันก็ดีนะเวลาเวลามันมันมันไม่มีเนี่ย คือเวลาเขาสวีทกันโอเคเราอาจจะนอยมากแต่เวลาเขาทะเลาะกันเรา

ไม่ต้องมีเรื่องอะไรแบบนี้ให้มันจุกจิกหัวใจใช่ปะคะ
เพราะว่าจะคุยกับใครกี่คนก็ได้

เขามุ้งมิ้ง กันเยอะไหมคะตอนนี้กี่

พูดไม่ได้เดี๋ยวโดนฉลามกัด
แต่ทุกคนก็น่ารักอะค่ะ

คือนานๆเราจะเจอกันทีนานๆจะได้ไปเที่ยวกันทีนะคือแบบ

เจออีกทีก็คือแบบแฮปปี้อยู่แล้ว
ตอนนี้มีคนมาจีบกี่คน ไม่

แต่ถ้าเกิดมีแล้วพร้อมเมื่อไหร่ไม่ต้องห่วงบอกแน่นอน
เพราะว่าอยากอวดบ้างค่ะ

บางทีนางแบบมันก็ร้อนนะ อืม
ฝนตกค่ะก็คงไม่มีแล้วแหละตรงนี้

เมย์ก็ลุ้นเหมือนกัน

ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ